เป็นอย่างนี้ คนข้าง
แม่สมจริงพูดนะ

ยกมือขึ้น ขอทำสุดหัว
จะขอทำสุดหัวใจ จะขอทำสุดหัวใจ มากเลยนะคะสักครู่หนึ่งค่ะทีมให้กำลังใจจะขอ

ว่า